เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในร้านก๋วยจับหน้าผับดังแห่งหนึ่ง
ผู้ชายคนหนึ่งเมาอ้างว่าเป็นข้าราชการระดับสูง

แม้กาดของผับจะเข้าไปยกมือไหว้
ขอให้หยุดพฤติกรรมอะไรก็ตาม เขาไม่อยู่
อารวาสหนักขึ้นจนกระทั่งเอาก๋วยจั๊บสาดใส่คนในร้าน
คุณผู้ชมมีคนในร้านถ่ายคลิปไว้ได้นะครับ

แล้วเสื้อที่สีสะท้อนแสงนั้นน่ะเหมือนกับเป็นกาดของทางร้านค่ะ
ยกมือไหว้นะขอร้องคนที่อ้างตัวว่าเป็นข้าราชการระดับสูงใช่ไหม

ทีนี้พอกลับมาเนี่ยคนที่โดนน้ำก๋วยจั๊บสาดเนี่ย
เขาก็ต้องรีบเอาน้ำมาเทให้ได้ล้างหน้าล้างตาเนี่ยนะคะ
ลูกค้าผู้หญิงอีกคนนึงมันมีช็อตภาพที่ กำลังล้างหน้า ครับ
เอาน้ำแข็งล้างล้างหน้าอยู่อะค่ะ
ถึงแม้ว่าน้ำก๋วยจั๊บมันอาจจะไม่ได้ร้อนเนี่ยนะคะ
แต่พอเข้าตานี่ไงเข้าตาเธอก็เจ็บเหมือนกัน
ต้องเอาน้ำแข็งน้ำเย็นมาล้างหน้าล้างตานะคะ
ห้าจุดสอง เอามาโพสต์ไว้แล้วเขียนข้อความนะเนี่ย
เมาหรือเปล่าทำไมถึงเลื้อนขนาดนี้
ถ้าเข้าตาจนทำให้ดวงตาผิดปกติบาดเจ็บรุนแรง

นักข่าวของเราเนี่ยนะก็ติดต่อก็ถามไปยังเจ้าของคลิปเลยค่ะ

ของจังหวัดนครพนมเนี่ยนะครับ
ชายคนดังกล่าวอ้างตัวเป็นข้าราชการระดับสูง

พอเข้ามาในร้านเนี่ยก็กร่างฮะแล้วก็ต่อว่าทางร้านในทำนองที่ว่าโอ้โหทำไมทำก๋วยจั๊บล่าช้าจังทำช้าจังก่อนจะอาละวาดฮะปาชามก๋วยจั๊บไปทั่วร้านตามที่เห็นในคลิปครับหลังเกิดเหตุทางเจ้าของคลิปไม่ทราบว่าน้องที่ถูกน้ำก๋วยจั๊บเข้า
แล้วก็บาดเจ็บไปแจ้งความไว้หรือไม่
เพราะว่าคนถ่ายคลิปก็แยกตัวกลับมาก่อนนะ

แต่หากชายคนดังกล่าวเป็นข้าราชการระดับสูงจริง

โมโหก๋วยจับช้าแล้วมากร่างก๋วยจั๊บแบบนี้

คุณผู้ชมก็เป็นคลิปที่ออกมาในโลกโซเชียล
คนเห็นก็วิภาควิจารณ์อยากให้ตามให้เจอนะ
ว่าเป็นข้าราชการระดับสูงในจังหวัดเนี่ย

จริงหรือเปล่าตำแหน่งไหนอะไรยังไงนะครับ ค่ะ